มาที่การแข่งขันฟุตบอลนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
เก็บชัยชนะมาก่อนนี้สองเกมนะครับเกมที่สามก็ยังชนะได้
แต่ว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างเหนื่อยและหืดขึ้นขอทุกนัด

เป็นการกลับมาคุมทีมของทางโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับ
ที่ได้ทำงานในรายการนี้ยังเป็นทางการแล้วก็มีเวลาในการเตรียมตัวน้อยมากนะครับ
แต่เคยคุมทีมชุดนี้อยู่แล้วคุ้นเคยกับเด็กครับเจอกับกัมพูชานะครับ
นี่เป็นจังหวะที่เกมเริ่มแค่แปดนาทีแล้วอินซอร์ดาวิดนะครับ
เปิดเข้ากลางแล้วไปฉลับทางสลิงคานพรหมสุภะกองหลังของไทยเข้าประตูตัวเองนะครับ
กัมพูชานำก่อน หนึ่งศูนย์ ก่อนที่นาที ยี่สิบแปด นะครับ
โชติพัฒน์พุ่มแก้วจะจ่ายหักตบเข้าในมาให้กับจักริดเวทพิรม
ไปเน้นให้กับไทยตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับ
ขึ้นชื่อว่าอาเซียนไม่มีงานง่ายช่วงหลังนะครับโดยเฉพาะเยาวชน
กันยายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
กับการประกาศเลือกทีมงานผู้ตัดสินชาวจีน

ผู้สินที่หนึ่งลงทำหน้าที่ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ที่ไทยจะบุกไปเยือนอีรักษ์วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ซึ่งก็ถือเป็นอีกครั้งที่ไทยนั้นต้องเจอกับ

เจอฟู้หมิงในเกมบุกไปแพ้ซาวดีอาราเบีย
ต่อหนึ่งท่ามกลางเสียงวิจารณ์เรื่องการทำหน้าที่แบบค้านสายตาคราวนี้

แต่ว่าถ้าเราซ้อมดีเราเล่นถึงนะครับ

เชื่อว่าเราพอจะเอาอยู่ในช่วงเกมหลังจากนี้
ถ้ามีเวลาในการจูนทีมมากพอครับ